คุณผู้ชมนั่ง time machine ค่ะย้อนกลับไปนะคะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เป็นจุดกำเนิดของพระเอกชื่อดังค่ะน้องณเดชน์นั่นเองค่ะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะคือพี่เอเนี่ยเขาไปเปิดใจในรายการของพี่มดดำนะคะว่า
คือจุดกำเนิดที่ทำให้ไปเจอณเดชน์แล้วก็ปั้นเนี่ยค่ะ
ภาพนี้แหละคุณผู้ชมนะคะพี่เอเนี่ยไปเปิดใจนะคะกับพี่มดดำค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนค่ะพี่เซ้งเพื่อนสนิทส่งรูปณเดชน์มาให้ดูค่ะ
แล้วพอพี่เอเห็นรูปปุ๊บนะคะเห็นรูปตอนสิบโมง
เที่ยงปั๊บนะคะซื้อไฟเนี่ยคือซื้อตัวขึ้นไฟล์ไปขอนแก่นภาพนี้เลยคุณผู้ชม
แค่เห็นด้านข้าง เราจะเห็นวงๆว่าเป็นชื่อณเดชน์นะคะแล้วก็เห็นด้านข้างใส่แว่นแบบนี้ละค่ะ
ใครจะไปรู้นะคะว่ารูปภาพของเด็กชายแบรี่ที่เห็นมุมข้างด้านข้างแบบนี้
เห็นหน้าเต็มไม่ชัดด้วยค่ะจะกลายเป็นพระเอกชื่อดังทั้งประเทศค่ะ
ได้ประกบคู่กับนางเอกซุปตาพี่อ้ำพัชราภาตอนนั้นพี่เอเขามาเล่นโฆษณาก่อน
หลังจากนั้นก็ได้เล่นละครกับน้องยายาจนได้เป็นแบบคู่จิ้นหรือว่าคู่จริงในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
พูดถึงณเดชน์ค่ะล่าสุดนะคะก็เพิ่งโฉบไปโชว์ความหล่อนะคะที่ภูเก็ตนั่นเองค่ะที่ถลางคุณผู้ชม
อย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาไปบ่อยมากฉันชอบมากอยากให้ณเดชน์ไปทะเลบ่อยๆ เพราะว่าเขาถอดเสื้อถอดผ้าโชว์ซิกแพคแน่นมาก
นี่ไงภาพนี้อยากให้เข้าไปบ่อยค่ะ ส่วนเรื่องลงรูปนะคะ ภาพถอดเสื้อ
อย่าหาว่าแต่ณเดชน์เนี่ยเขาห่วงน้องยายาค่ะ
ทางฝั่งน้องยายาเองก็มีสกรีนรูปพี่ณเดชน์เหมือนกัน
ก็ต้องยอมรับว่าบางรูปนี่มีคนดูอย่างพวกเราไง

น้องยายาก็กลัวจะมากระแทกใจพวกเรานะคะ

โดยถ้าว่างณเดชน์ก็อยากชวนยายามาเที่ยวที่ภูเก็ตด้วยกัน
ไปฟังเสียงณเดชน์หน่อยค่ะ ยังไง
ฝากด้วยนะครับเอ่อละครนะครับช่วงตุลาคมนี้นะฮะลายกินนารีรับรองว่าเจอกันแน่นอนครับผม ตามได้นะคะลายกินนารีเรื่องนี้น่าดูมากนะคะ แล้วก็
คืนนี้ดิฉันแบบตาถ่างก็ดูรูปนี้เลยค่ะ
สไลด์ไอจีโอ้โหถือว่ามดขึ้นยุบยับเลย
คุณผู้ชมเห็นที่โต๊ะไหมคะโอ้โหมดตายเต็มไปหมดเลย

คุณผู้ชมณเดชน์ลงรูปกับน้องยายาค่ะรูปน่ารักมากไปดินเนอร์หวานเนี่ย
แคปชั่นนะคะก็ว่าน่ารักมากรักกันแหละดูออก
ก็ดูออก จริงดูออกนะคะ
แล้วอย่างที่บอกไปนะคะโอ้โหหวานตายจมกองน้ำตาลที่โต๊ะไปเลยค่ะมดตอนนี้ค่ะ
ของหวานก็ว่างั้นแหละโอ้โหความหวานทั้งคู่อะไม่มันหวานกว่า
จริงแล้วตอนนี้น้องยายาเขาน่ารักมากเลยเนาะ
ละครเรตติ้งกำลังมาเลยนะแต่
นั่นแหละนิดนึงหนุ่มณเดชนเขาก็บอกว่าไม่หึงหรอก
เรื่องละครละครอะไรแบบนี้เข้าใจเป็นสปิริตของนักแสดง

นี่ไงถึงช่วงนี้จะงานยุ่งทั้งคู่นะคะแต่ก็ยังหาเวลามาเจอกัน
จริง ถูกใจ เอฟ ซี มากเลยคุณผู้ชมค่ะ